ต้องระดมกำลังหลายนายเลยต้องมาช่วยผู้หญิงคนนี้
เธอหนีตายจากเงื้อมือสามีตัวเอง โอ้โห

โอ้โหเมียวิ่งหนีสามีวิ่งตามคุณผู้ชม ตอนแรกเดินอยู่ โอ้
เดินแล้ววิ่งเลยฮะ เหลียวไป เห็นแล้วคือคือคงเหลียวไปเห็นแล้วมา แล้วไง
มาแล้วผัวฉันมาแล้วแต่มานี่คือจะมาทำร้ายครับ โอ้โห
ตัวภรรยาชื่อคุณไหมพิษสมัยครับอายุสามสิบเอ็ดปี
วิ่งออกมาจากบ้านแล้วก็มีสามีคือเน่งกฤษดาวิ่งตามออกมาด้วย
ดีว่ามีชาวบ้านแถวนั้นเขาช่วยเหลือคุณไหมเอาไว้ได้เหน่งทำยังไง
วิ่งกลับเข้าบ้านไปเหตุเกิดช่วงบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้ครับ
พอหนีรอดมาได้เนี่ยพบว่าคุณไหมเขาได้รับบาดเจ็บโดนยิงเข้า
ราวนมขวาหนึ่งนัดหน้าท้องด้านขวาอีกหนึ่งนัด
แล้วก็เข้าที่ขาขวาอีกหนึ่งนัด โอ้โหนี่ฝีมือสามีทั้งนั้นคุณผู้ชม
โอ้โห กู้ภัยก็ช่วยปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวคุณไหมส่งโรงพยาบาล
ระหว่างเจ้าหน้าที่กำลังลำเลียงคุณไหมเนี่ยส่งโรงพยาบาล
เน่งยิงปืนในบ้านขึ้นมาอีกสามนัดครับปั้งปั้งปั้งนั่น
ชาวบ้านก็แตกตื่นตกใจกันใหญ่กลัวว่าจะโดนลูกหลงกัน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ครับอย่าง ผู้ช่วยเนธวิไล
สั่งเลยให้ปิดกั้นทางเข้าออกซอยของหมู่บ้านให้ทุกคนอยู่อยู่แต่ในบ้านนะ
อย่าออกมานะแล้วก็โทรแจ้งตำรวจสภ.อุทัยมาระงับเหตุครับ
จากนั้นมาเลยคุณผู้ชมชุดสวาทมา แล้วก็มาพร้อมเสื้อเกราะด้วยนะ
ระดมกำลังกันมา ยี่สิบ นายครับตรึงกำลังปิดล้อมกันเอาไว้
ดูพฤติกรรมในเหน่งส่งโดรนเลยอะโอ้โหคุณผู้ชมงานใหญ่ ครับ
โดรนบินดูมุมสูงว่าเน่งมันทำอะไรอยู่อยู่ตรงไหน ของบ้านนี่นี่นี่
นี่โดนส่องอยู่เนี่ย อ่าเพราะว่าตลอดเวลาที่ตำรวจเขาปิดล้อมเนี่ย
เน่งหายไปไหนไม่รู้คุณผู้ชมเหมือนอยู่ในตัวบ้านอะ ครับ
เขาก็ไม่เห็นแล้วตำรวจก็กลัวว่าเดี๋ยวเน่งจะทำร้ายร่างกายตนเองครับ
ไปดูวินาทีตอนเจ้าหน้าที่ใช้เครื่องขยายเสียงใช้โทรโข่งเกลี้ยกล่อม

กฤษดา กฤษดา กฤษดา อันนี้เจ้าที่ตำรวจนะ เรามาคุยกับเราที่มาคุยกับเราถ้าได้ยินเสียงพี่เนี่ย ส่งสัญญาณหน่อยได้ไหม กฤษดา บอกมันสาม มันอยู่ในบ้านครับยังยังไม่เห็น สวัสดีครับ กฤษดา
คือใช้โทรโข่งแล้วแล้วก็ให้น้องสาวโทรไปหาในเหน่งกฤษดาแล้ว
เน่งบอกเดี๋ยวจะเข้ามอบตัวเองแล้วก็ตัดสายทิ้งไปเลยคุณผู้ชม
เน่งเนี่ยเปิดไฟในบ้าน
เปิดไฟในบ้านแล้วเดินลงมาที่ชั้นล่างของบ้าน
แล้วก็เปิดประตูออกมา
มายิงตอบโต้หรือเปล่าเปล่าครับ

นี่ฮะเปิดประตูบ้านออกมาแล้ว ครับ
มอบตัวแต่โดยดีชูมือขึ้น
เหนือหัวครับอืมเจ้าหน้าที่พร้อมกับน้องสาวเนี่ย

เน่งบอกสาเหตุที่ยิงเมียตนเองเนี่ย
คุณไหมเนี่ยเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ก็ทะเลาะกันมาเดือนนึงแล้ว
เน่งพยายามง้อขอคืนดี
แต่คุณไหมคนเป็นภรรยาไม่ยอมคืนดีด้วย
โอ้โหแล้วเขาใช้วิธีนี้เหรอเอาปืนยิงเมียตัวเองนี่นะ
แล้วหลังจากยิงเมียไปแล้วไอ้เสียงปืนที่มันดังขึ้นอีกนี่คืออะไรอะ

เออยิงเมียเสร็จยิงขาตัวเองต่อ
เครียดเครียดเพราะอะไรก็เครียดที่ยิงเมียไปก่อนหน้านี้ไง
ตำรวจก็เอาข้าวเอาน้ำให้เน่งกินก่อนให้สงบสติอารมณ์ครับ
จะได้ลดความเครียดแล้วก็พาตัวไปรักษาบาดแผลที่โรงพยาบาลค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ